คุณผู้ชมคะอีกเรื่องหนึ่งค่ะก็คือเป็นเรื่องที่ตามต่อนั่นแหละ
เรื่องคุณหมอกับแว่นผ่าตัดหลอดเลือดหัวใจ
ตอนนี้แว่นผ่าตัดหลอดเลือดหัวใจเจอแล้ว
ใช่ครับ คือมีขโมยเนี่ยเข้าไปขโมยแว่นผ่าตัดของคุณหมอในบ้านพักคุณหมอ เอามาคืนได้แล้ว
แล้วเอาไปตึงไว้ที่โรงรับจำนำในราคา หนึ่งพัน บาทเอง
เขาคิดว่าอะไรล่ะเขาคิดว่าแว่นนี้มันคือแว่นเล่นเกม
ทั้งที่แว่นนี้ราคาจริงมันคือ แปดหมื่น
แต่ทีนี้คำถามมันถามต่อไปค่ะว่าเอ๊ะบ้านพักหมอที่ว่าเนี่ย
มันแน่นหนามันแข็งแรงมันมั่นคงเพียงพอไหม
ทำไมเจ้าโจรมันถึงแอบเข้าไปแล้วก็ไปขโมยได้
และนอกจากไปตรวจสอบดู
อะไรนะความแน่นหนาหรือว่าอะไร ความมั่นคงแข็งแรงความปลอดภัย

หลายคนพอเห็นบ้านพักหมอเห็นภาพแบบนี้บอก

บ้านหมอหรือว่าบ้านผีสิง เออเอาง่ายๆคือบ้านผีสิงหรือเปล่า
คือดูสภาพบ้านอย่างที่คุณผู้ชมเห็นเนี่ยนะคะ
นี่แค่นอกบ้านนะเดี๋ยวจะพาไปดูในบ้าน
ใช่แล้วก็คุณหมอที่ยืนอยู่เนี่ยก็คือ
นายแพทย์ถิติจันเมคาศัลยแพทย์หัวใจ
หลอดเลือดสวงอกประจำศูนย์หัวใจสิริกิติ
ภาคตะวันออกเฉียงเหนือโรงพยาบาลศรีนครินทร์
แพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยขอนแก่นนะคะ
สภาพด้านนอกเห็นเป็นแบบนี้แล้ว
แต่คุณถึงแม้โลกโซเชียลเขาจะวิพากษ์วิจารณ์

คณะแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยขอนแก่นหน่อยไหม
เขาชี้แจงนะบอกว่าบ้านเนี่ย
ก่อนที่จะจัดสรรให้บุคลากรไปพัก
ผ่านการตรวจสอบแล้ว ว่าโครงสร้างนี้ได้มาตรฐาน
สภาพภายในและภายนอก สามารถเข้าอยู่อาศัยได้ทันที ครับ

ใช่แล้วก็ทีนี้ฟังทางคุณหมอบ้าง
คุณหมอธิติบอกว่าตอนแรกที่หมอรับบ้านมาก็คือปีห้าหก
สภาพบ้านอยู่ไม่ได้เลย

มันมีรังหนูเอ่ยมันมีปลวกขึ้นมันมีฝุ่นโอ้โหหนาเลยค่ะ
มันเก่ามันซุดโทรมเนอะข้างในมันก็มีอะไรที่พังเสียหาย

ก็ต้องอยู่ สิคะเพราะว่าอะไรอะรอบที่แล้วเนี่ยคุณหมอจ่ายค่าที่จะปรับปรุงซ่อมแซมเนี่ย ต้องอยู่ครับ
หมดไปหลายแสนหมอพูดแบบนี้
บอกว่านี่คือสภาพบ้านของหมอ
ตอนได้บ้านมามาอยู่อาศัยก่อนที่จะปรับปรุงดูสิข้างในเนี่ย
ฝ้ามันหลุดพังเสียหายแล้วนะฮะ
คุณหมอบอกว่าตอนนั้นที่เข้ามาอยู่ก็อยู่ในสภาพแบบนี้แหละก็ต้องอยู่
ไอ้เศษอะไรที่มันกองอยู่ตามพื้นก็ต้องเดินข้ามไป
อะไรที่มันพังอยู่บนศีรษะเราอย่างฝ้า

ถามคุณหมอหน่อย happy ไม่ happy ยังไงคะ ครับ

ผม happy กับบ้านหลังนี้ผมมีความสุขดีกับบ้านหลังนี้

ข้อมูลที่ได้มาคือบางอย่างมันไม่ถูกต้องนะครับ
ก็คืออันแรกคือผมเป็นคนจ่ายค่ารีโนเวทเองทั้งหมด

ที่อยากให้ให้ทราบทราบก็คือเป็นบ้านของคนอื่นมากกว่า
เจ้าที่ท่านอื่นอย่างเช่นพยาบาลผู้ช่วยพยาบาลเนี่ยครับ

ดีกว่าของคุณพยาบาลกับผู้ช่วยพยาบาลเยอะมากเลยครับ
ได้ไปเห็นของจริงแล้วจะตกใจยิ่งกว่านี้อีก

เขาทำงานที่โรงพยาบาลทั้งวันทั้งคืนนี้ครับ

อยู่บ้านสาธารณสุขก็ซุดโทรมเหมือนกันแบบนี้เลยค่ะ

บอกว่าผมสภาพบ้านผมดีสุดแล้ว

จะตกใจกว่านี้อีก โอ้โหคุณผู้ชมเรื่องนี้เนี่ย เหรอ
คือที่มาที่ไปทำไมถึงไปตรวจสอบถึงบ้านพักหมอ
จริงมันเกิดมาตั้งแต่ที่คนร้ายงัดบ้านพัก
ในหมู่บ้านศูนย์แพทย์หกที่ตำบลในเมืองอำเภอเมืองขอนแก่น

ตั้งแต่ต้นเดือนนะคะเมื่อ สิบหก เอ่อ เมื่อ หก สิงหาคมที่ผ่านมา

เป็นแว่นตาที่มีกล้องติดที่แว่นตา
ซึ่งเป็นกล้องสำหรับผ่าตัดหัวใจหลอดเลือดหัวใจค่ะ

หมอซื้อแว่นนี้มาเนี่ยนะโอ้โหราคาแพง
แล้วก็จะต้องใช้ผ่าตัดหัวใจ

ทีนี้ทางร้านรับจำนำแว่นเขาก็โอ๊ยดูข่าว
แล้วก็เห็นว่ากล่องแว่นอะไร
เอามาให้ตำรวจแล้วก็ตำรวจตรวจสอบดูปรากฏว่า
มีนายอนุชาตันปุระอายุยี่สิบปี

เขามาขโมยแล้วก็เอาแว่นนี้ไปจำนำกับร้านรับจำนำ
เพราะว่าตอนแรกที่ขโมยไปคิดว่าแว่นเล่นเกม
เอาไปจำนำในราคาได้เงินมา หนึ่งพัน บาท
ทีนี้พอโพสต์เรื่องนี้ไป
มันก็เลยกลายเป็นประเด็นประเด็นเรื่องของขโมยแว่นมันจบไปแล้ว
ตอนนี้ยังเป็นเรื่องของประเด็นบ้านอยู่นะครับ
คุณผู้ชมฮะความคิดเห็นประการใดของท่านเนี่ย
ส่งต่อมาทางไลน์หน้าจอด้วยบุคลากรทางการแพทย์
ที่เจอสภาพบ้านพักเป็นแบบนี้นะครับ
เพราะว่าคุณหมอติติเขาบอกเลยนะว่า

คือเขามีเคสหนักเคสดึก
ที่ต้องช่วยรุ่นน้องช่วยน้องหมอ
เขาก็กลับมาพักที่บ้านนี้ด้วยความสบายใจ
เขาอยู่ได้แต่เขาขอเป็นตัวแทนนะ
ขอเป็นตัวแทนของแพทย์และบุคลากรหลายคน
เพราะเขามีโอกาสพูดและแสดงความคิดเห็น

ควรใส่ใจดูแลความเป็นอยู่ของบุคลากรชั้นผู้น้อย

เช่นพยาบาลผู้ช่วยพยาบาล
อาจจะต้องแย่กว่าหมออีกด้วยซ้ำนะฮะ

สภาพแวดล้อมต่างควรใส่ใจดูแลให้มากกว่าเดิมครับ
อย่าบอกว่าเป็นบ้านพร้อมอยู่

ถ้ามีจริงควรจะดูแลเอาใจใส่บุคลากรในองค์กร
ซึ่งเป็นผู้ที่ทำงานในหน้าที่ของตัวเอง

และปลอดภัยในชีวิตทรัพย์สินด้วยนะครับ

แล้วก็บอกว่าบ้านพักข้าราชการครูมันก็ซุดโทรมเหมือนกัน
แล้วก็มีไปเปรียบเทียบกับบ้านพักบางจุดด้วยนะ
บางจุดนะบ้านพักไหน นะฮะ
เรื่องนี้ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่สะท้อนนะครับ
หลายคนบอกโอ้โหคุณหมอหน้าที่การงานดีขนาดนี้
ช่วยเหลือดูแลสังคมดูแลชีวิตคนเนี่ย
แต่ว่าต้องอยู่ในที่ที่บางคนใช้คำนี้เลย